อะจากคู่จิ้นมาต่อกันที่คู่จริงที่คบกันมากว่าหกปีกันบ้างดีกว่า
ดิฉันกำลังพูดถึงหนุ่มโอบโอบนิธินะคะกับสาวมะปรางอลิสานี่
คู่นี้เนี่ยนะถ้าเข้าไปส่องในไอจีนะเขาหวานหวานแบบสม่ำเสมอนะคะ
คือไม่เคยน้อยลดลงไปเลยนะคุณผู้ชมนะงานนี้พลอยมีโอกาสค่ะ
ได้เจอสาวมะปรางนี่นางมาโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่ของนางนะคะ
ก็เลยขอถามถึงเรื่องนี้กันหน่อยว่าเอ๊ะไหนเดือนนี้มันก็เป็นเดือนแห่งความรักแล้วอะเนาะ
จะมีวี่แววประกาศข่าวดีให้แฟนคลับได้ส่งเสียงเฮกันบ้างไหม
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็คบหาดูใจกันมากว่าหกปีแล้ว
ซึ่งมะปรางก็บอกทันทีเลยค่ะว่าไม่มีค่ะพี่เพราะว่าต่างคนยังต่างอยากทำงานอยู่
แล้วตอนนี้ก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตด้วยกันในตอนนี้อยู่
ซึ่งถามว่าคนรอบข้างเนี่ยเร่งหรือเปล่าเธอก็บอกเลยนะว่าไม่เร่งเลย
ครอบครัวให้เกียรติเราในการตัดสินใจ
ส่วนวาเลนไทยนี้เตรียมจะไปฉลองที่ไหนแล้วมีของขวัญอะไรไว้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้กันและกันหรือเปล่า

เดือนนี้ดีล่ะเดือนอื่นล่ะ
เพราะว่าเดือนเพิ่งต้นปีเราไปเที่ยวกันด้วยกันมา
แล้วก็เดือนกุมภาก็มีงานด้วยกันเยอะอยู่ค่ะก็เลยได้เจอกันบ่อย
สิบสี่ยังไม่ได้แพลนเลยค่ะแต่เหมือนจะติดงานค่ะ
แต่ว่าคิดว่าแต่ว่าเราก็กินข้าวด้วยกันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เป็นวันไหนก็ได้ค่ะ
เซอร์ไพรส์มันก็แบบใช้ใช้มุกไปหมดแล้วอะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์แล้ว
มุกอะไรอะ เขาแต่งงานไง บ้า
ก็ต้องคุยกันก่อนเนอะอันนั้นมีลุ้นเหรอไม่มีนะ เขาแบบเขายังไม่แบบ
พร้อมหรอกตอนนี้ พรุ่งนี้เขามีอีเวนต์คู่กันนะ ใช่ก็ต้องไปถามใหม่อีกสักทีไหมอะ จริงๆถามฝ่ายหญิงไม่ถูกนะต้องถามฝ่ายชาย ด้วย ได้ เดี๋ยว ถามโอบมาให้นะคะ